แต่ว่าที่ทำอย่างนี้ทั้งวีทั้งวันคือเจ้าของร้าน

สุดยอดเลยเอาไปดูนี่นี่เห็นไหม

เท้าเปล่าเลยครับ คนติดดินขนาดนี้เลยนะ

ดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีเลยครับ
ร้านนี้อยู่ที่พิศนุโลกนะครับร้านกระหนกพันธุ์
อยู่ตรงไหนอยู่หลังวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร
รู้จักกันดีก็คือวัดใหญ่นั่นเองครับ
อาหารที่นี่โอ้โหเขาบอกว่ามีหลายอย่างหลายสิ่งไปที่นี่ครบเลยแหละครับ
ข้าวคุกกะปิต้มเลือดหมูหมูแดงไก่ทอดข้าวราดแกง
จีบก็มีขนมจีบผมแนะนำอร่อยมาก
แล้วก็สาระเป๋านี่หลากหลายไส้โอ้โหเป็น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

ของร้านเนี่ยนะครับนี่ยกมือไหว้โอ้หวัดดีอีกแล้วครับ เข้าไปเนี่ยเขาจะหวัดดีคุณสักประมาณ สิบยี่สิบ รอบนะ สวัสดีครับสวัสดีครับมาเชิญครับเชิญครับ
พี่เขาลืมเหรอคะ ก็หวัดดีตอบไงจริงๆมันเป็นเรื่องน่ารักดีนะ ครับ ใครอยากไปทานนะครับย้ำกันหน่อยแล้วกัน
ร้านกระหนกพันธ์นะครับริมถนนธรรมบูชา
เส้นทางหลังวัดใหญ่นั่นแหละไปกันให้ได้นะครับ

หรือว่าจะโทรไปสั่งเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับ
เพราะว่าขนมจีบสาระเป๋าหมดไวมาก

ถ้าโทรมาสอบถามผมเดี๋ยวผมโทรสั่งต่อให้
ได้นะ ได้สบายเลยถ้ามีเบอร์ผมนะ
งั้นขอเลยได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่บอกก่อนนะเวลาโทรไปสั่งเนี่ย
ควรจะต้องบอกว่าสำรองที่นั่งเอาไว้ด้วย
เพราะว่าร้านนี้ในช่วงเที่ยงแล้วก็ช่วงบ่ายคนเยอะมากจริง
พักกลางวันคนมาทานขนมทานข้าวกันอย่างนี้
แล้วก็สาระเป๋าอย่างที่บอกควรจะต้องสั่งเอาไว้เพราะว่ามันหมดไวมาก

มีหมูมีกุญเชียงมีไข่อันนี้หมดไวมาก
กุญเชียงไข่คือคือรวมกันเป็นไส้เดียว
ถูกต้องหมดเร็วจริงเพราะฉะนั้นไปทานกันดูนะครับ

เวลาผมไปทานผมส่วนใหญ่ผมจะไปช่วงสายสักสิบเอ็ดโมงครึ่ง
ทำไม คุณตื่นสายสิ เที่ยง

ไม่ใช่ไปช่วงสายก่อนเที่ยงมันจะได้แบบคนไม่เยอะ
ไม่เยอะพอเที่ยงปั๊บคนแน่นเลยใช่ไหม

ทำไมวันนั้นดิฉันไปคุณไม่พาไปทาน?

อ๋อ หรือเปล่าคุณชนะหรือ เปล่า ใช่หรือเปล่า?

แล้วก็พอทานเสร็จแล้วคุณจะได้ไปสักการะ
พระพุทธชินราชที่วัดใหญ่ด้วย
แต่พูดถึงพิศนุโลกที่พวกเราเคยตลอดไปเนี่ย

เดี๋ยวมีโอกาสพวกเราก็ต้องตลอดไปชิมแน่นอนค่ะ